มเป็นอาชีพ แถมทำเงินได้หลายหมื่นทำไง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษดา ปิมลือ ชื่อเล่นชื่อกิตครับ
ที่ทุกคนรู้จักคือกิจงายครับผม
เพราะว่าสามารถสร้างรายได้สร้างเงินเดือนได้เลี้ยงตัวเองได้

จะเป็นผลงานจากการแข่งขันจากการ stream ให้คนอื่นดู
จากการเรียกค่าของขวัญจากผู้ชมต่างๆอะไรเงี้ยครับ

ก็สตรีมเมอร์ก็จะเป็นการที่แบบ
เราเล่นเกมให้ผู้ผู้อื่นดู
นั่นถือว่าเป็นการ stream เกมให้คนอื่นดู
ซึ่งคนอื่นจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่

ซึ่งการส่งของขวัญก็เป็นการที่แบบ
ใช้เงินของเขาเพื่อส่งของขวัญมาให้เรา

อันนั้นก็เป็นรายได้จากการเป็นสตรีมเมอร์
จะมีนิ้วมีรถมีหีบสมบัติอะไรครับ
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ราคา หนึ่งบาท ห้าสิบ

มันจะเป็นตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย เชลก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท

หมื่นหนึ่ง ในหนึ่งวัน หนึ่งหมื่น
แต่ว่ารายได้ของผมเนี่ยก็แบบสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้

สามารถแบบซื้อของที่ตัวเองชอบได้

นั่นจะเสียกับค่าอาหารค่าที่พักอะไรเงี้ย

เพราะว่า STEAM ก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องนะครับ

จุดสูงสุดของเกมเมอร์ครับก็เป็น นักกีฬาอีสปอร์ตระดับประเทศนะครับ
นี่แหละครับ สมัยนี้เล่นเกมเป็นอาชีพก็ทำเงินได้
คุณล่ะครับ คิดว่าอาชีพนี้น่าสนใจไหมครับ